โตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก ลีกแรกของเมืองไทย
สัปดาห์นี้มวยเด็ดมวยดังต่อยมันทุก
คู่ รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม อู๊ดน้อยก้าวไกลยิม
ปะทะหมัดกับสิงห์สยามอขำอิน
รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม พลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ต
ฟาดแข้งกับเด่นเก้าแสนต่อพีรพัฒน์
และยอดกึกก้องกอเกษานนท์
บุกต่อยกับก้องผาขาวอยุทธชัย
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม มหาศาลพบธีรธรรม
ดวลเดือดกับอนันตศักดิ์สพลชัยภูมิ
รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมกงจักรปอเป่าอิน
ฟันศอกกับนิโคลัสจิตติยิม
ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ สิบหกนาฬิกา